คุณผู้ชมมาดูที่ชนบุรีนะคะเรื่องนี้ค่ะ
เพราะยังรักยังอยากง้อยังอยากขอคืนดี
ไปตามง้อแฟนสาวแต่สุดท้ายเนี่ยเขาไปง้อด้วยปืน

เข้ามาเห็นโอ้โหมีการดวนปืนกัน

นี่คือสภาพที่หลังโดนยิงเสร็จแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันมีการยิงสวนกันเกิดขึ้นด้วย
ของผู้ชายสองคนอันนี้คือสภาพคนเจ็บนะคะ
หนุ่มคลั่งรักหนุ่มหัวร้อนผู้ชายคนนี้คือนายชาวลิศค่ะ
วัยสามสิบแปดปีเขาเป็นคนที่อยากจะไปง้อแฟนสาวนั่นแหละ
แต่สุดท้ายง้อด้วยปืนง้อไม่สำเร็จ
แถมยังมีการลงมือทำร้ายร่างกายแฟนสาวด้วยนะคะ
ก่อนจะมีการแบบมีการยิงปืนปะทะกันกับทหารเรืออีกคนนึง
ซึ่งทหารเรือคนนี้เป็นเหมือนพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์แล้วเข้ามาช่วย
ผู้ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชมตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะหนุ่มที่มีการง้อแฟน
พบบาดแผลตามร่างกายโดนยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอ
เข้าที่บริเวณท้องหนึ่งนัดแล้วก็อันทะอีกหนึ่งนัด
โอ้โห เจ้าหน้าที่ต้องมีการหามตัวส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยมั่นแก้วนะคะ ทีนี้เบื้องต้นได้มีการควบคุมตัว
ตัวมือยิงนี่แหละค่ะคุณผู้ชมพันจ่าเอกธนงศักดิ์
เขาเป็นทหารเรือวัย สี่สิบแปด ปีสังกัดกองเรือยุทธการ
พร้อมกับปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ นอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ยังมีปืนของคนเจ็บด้วยคนเจ็บใช้ปืนขนาดจุดสามแปด
บริเวณที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนทั้งหมดสี่ปลอกด้วยกัน
แบ่งเป็นปลอกกระสุนเก้ามมสองปลอกปลอกกระสุนจุดสามแปดอีกสองปลอกตกอยู่ใกล้กันค่ะ
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะคะยังมีรถกระบะสี่ประตูสีขาว
ซึ่งเป็นรถกระบะของฝ่ายหญิงที่โดนผู้ชายคนก่อเหตุตามง้อ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวชนะสดานะคะวัยสามสิบแปดปี
เธอเป็นคนขับรถกระบะโอ้โหตอนนั้นเธออยู่ในอาการตกใจมาก
แล้วก็รอให้การกับตำรวจอยู่ส่วนนี้คือสภาพนะคะ
คุณผู้ชมในรถกระบะคนที่เป็นคนขับผู้หญิงเนี่ย
ก็จะมีเศษกระจกแบบแตกเกลื่อนเลยเพราะว่าตัวแฟนนุ่มเนี่ยมาง้อ
แล้วก็มีการใช้ปืนยิงที่ประตูก่อนที่จะมีการลากตัวคนเจ็บลงมาจากรถ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะทีนี้หลังเกิดเรื่องค่ะ
ตัวฝ่ายหญิงก็บอกว่าเอาตรงคือเขาเนี่ยขับรถมาจะเข้าบ้าน
แต่สุดท้ายเห็นท่าไม่ดีเพราะว่าแฟนนุ่มเนี่ยขี่รถตามมาคล้ายกับมีการจะมาง้อ
เธอก็เลยตัดสินใจโทรตามทหารเรือนี่แหละที่รู้จักกันนะคะเพื่อมาช่วยเหลือ
สุดท้ายเหมือนกับตัวแฟนเก่าก็มีการหันกระบอกปืนไปยิงทหารเรือ
และทหารเรือก็มีการยิงสวนกลับมาจนกระทั่งบาดเจ็บแบบนี้
ฟังเสียงตัวฝ่ายหญิงหน่อยค่ะ
แล้วก็พอพี่คนนั้นเขามาช่วยพี่เขาก็มาดึงมันออกจากตัวพี่
แล้วมันก็หันไปยิงเขาสองนัด เขาก็เลยเขาก็เลยยิงป้องกันตัวไป
นี่แหละค่ะส่วนทางด้านของทหารเรือนะคะพันจ่าเอกธนงศักดิ์
คนที่เป็นคนใช้อาวุธปืนยิงสวนกันเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัว
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเพราะว่าโดนยิงก่อนว่าอย่างนั้นนะคะลองฟังเสียงเพิ่มเติมค่ะ
ในรถพี่ก็มีปืนพอดีพี่ก็เลยเอาปืนออกมาแล้วก็เหน็บออกไป พี่ก็ไป
กระชากเขาออกมา ช่วงกระชากเขาก็ยิงสวนออกมาสามสองสามนัด ใช่ พี่กระชากเขาหลุดเขาล้มอยู่หน้ารถ แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เล็งใส่พี่ แต่พี่ก็มีปืนพี่ก็ยิงปืนมาแล้วก็ชากเขายิงเข้าไป สองหรือสามครับ เขายิงใส่พี่ไหมครับ ครับ ครับ นัดเลย ก็โดนแต่สัญชาตญาณพี่คือยิง ครับ
ช่วงล่างก่อนก็เลยกะเล็งตา ก็เล็งช่วงล่างเขา ครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องประจักษ์พยานฝ่ายหญิงทหารเรือ
แล้วก็เดี๋ยวรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บด้วยเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะคะ ใช่ครับ